แจ้งกับผู้ที่เข้ามาลงทุนกับทางบริษัทว่าเดี๋ยวจะมีการโอนยอดคงค้างให้ทั้งหมด
หลังจากที่ก็เลื่อนออกมาหลายรอบแล้วจนนำไปสู่การฟ้องร้องเป็นคดีความ
และคดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีแชร์ลูกโซ่วงใหญ่มูลค่านับหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ

ยังคงเปิดไฟสว่างบรรยากาศเงียบเหงาไร้วี่แววพนักงาน
พร้อมที่จะโอนเงินคืนสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อมั่น
เพียงแค่สแกนข้อมูลแล้วส่งผ่านมาทางอีเมล
ผู้เสียหายรายหนึ่งที่เข้าไปลงทุนกับบริษัทนี้บอกว่า
กับเงินของนักลงทุนไม่สัมพันธ์กัน
และยังมีการถอนเงินออกไปจำนวนมาก
และไลฟ์สไตล์ที่หรูหราไฮโซ

ดูเหมือนว่าดาราก็มีการลงทุนกับบริษัทนี้

ประกอบกับข้อเสนอและผลประโยชน์ที่เยาวยวน
ทำให้หลายคนตัดสินใจเข้ามาลงทุน
ดีเจแมนพัฒนพลกุญชรณอยุธยายอมรับว่า
ตนเองและใบเตยสุธีวันทวีสินภรรยา

แต่ไม่ขอระบุจำนวนเงิน
ฐานะเหมือนเราไปเที่ยวกันชวนกันไปไหนก็เป็นน้องที่น่ารักนะครับ
เราเป็นคนของประชาชนด้วยไงมันก็เซนซิทีฟเนาะ คือมันเรามันอยู่ที่สว่างอยู่แล้วอะถ้าถ้าใครยังมองเราในแง่ไม่ดีอะคือเราไม่ไปเสี่ยงอะไรที่มัน ไม่เคยเชิญชวนไม่อะไร
อยู่แล้วเราก็สบายใจไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ลงทุนอ่ายอมรับ
เท่านั้นเอง ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ก็ ประมาณนึงนะครับแต่ว่าก็ก็คือก็คือยังรออยู่อะครับเยอะไหมคะเป็นล้าน ไหมคะ
แต่ว่าก็ถามว่ากังวลไหมก็ไม่นะครับ
เพราะว่าเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีการเสี่ยง
ใบเตยไม่ได้ร่วมลงทุนอะไรด้วยเลย
ไม่มีครับไม่มีครับใบเตยไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนรู้เกี่ยวกับการเชิญชวนใครมาทำอะไรไหม
ผมไม่เคยนะฮะณจุดนี้

ให้ผู้ลงทุนเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ก็เปลี่ยนให้มาเปิดบัญชีลงทุนขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาท

จากนั้นให้โอนเงินลงทุนเข้าพอร์ต

ตามข้อมูลที่ได้รับแจ้งผ่านเพจ
โดยลงทุนสกุลเงินปอนด์และดอลลาร์สหรัฐ
สมาชิกจะได้ปันผลกำไรร้อยละ แปด
ซึ่งบริษัทจะหักร้อยละสี่สิบของยอดกำไร
โดยสามารถถอนเงินกำไรได้เดือนละสองครั้ง

หากมองเผินจะดูเหมือนการลงทุนซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงิน
แต่ความแตกต่างที่ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่
ตรงที่มีการตั้งแม่ข่ายหรือแม่ทีมด้วย
และมีการจ่ายค่าแนะนำในอัตราร้อยละ หนึ่งถึงห้า

ได้โพสต์นัดรวมผลครั้งสุดท้าย

เพื่อเรียกร้องเปิดโปรงพฤติกรรมแชร์ลูกโซ่

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน